ว่าด้วยการยุติปัญหาเอสที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับคุณผู้ชม
มีการประเมินกันนะครับว่าสามารถนำไปใช้ได้จริง
และหากทุกฝ่ายร่วมกันนำไปปฏิบัติแล้ว
คณะกรรมการแห่งชาติว่าด้วยการป้องกันและแก้ไขปัญหาเอสนั้น
เห็นชอบร่างยุทธศาสตร์แห่งชาติ
ว่าด้วยการยุติปัญหาเอสปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึงปี สองพันห้า
โดยจะมีผลเตรียมประกาศใช้ในปีหน้า
เพื่อลดการเลือกปฏิบัติในการสมัครเข้าเรียน
ในสถานศึกษาทุกสังกัด

การร่วมยุติปัญหาเอสภายในปี สองพันห้าร้อย
คำนึงถึงหลักการสิทธิมนุษยชน
และความเสมอภาคระหว่างเพศ
ด้วย หก ยุทธศาสตร์ เป้าหมาย
ก็คือลดปัญหาต่างที่จะเกิดขึ้น

ให้เหลือปีละไม่เกิน หนึ่งพัน คน
เหลือปีละไม่เกิน สี่พัน คน
ลดการรังเกียจและการเลือกปฏิบัติ

สำนักระบาดวิทยากรมควบคุมโรค
โดยแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ สรุปสถานการณ์ เอช ไอ วี ของประเทศไทย เมื่อถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ประมาณการ
เป็นตัวเลข สี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย คน
และมีผู้ติดเชื้อที่ได้รับการรักษา
ด้วยยาต้านไวรัสทั้งสิ้น สองแสนแปดหมื่นแปดพันสองร้อยสามสิบเอ็ด คนครับ